อยุธยาใกล้ๆแค่นี้จังหวัดเดียว

ก็มีอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่
จะบันดังกันตังสงขลาสิมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ด
กระบี่ลำบุรีลำปางเมืองตรังสตูลลำพูนชุมพร
บ้านดอนชัยยาและสิมาหัวหินสกลนครนครพนมนครปฐม
สุรินบินไปโกลกวกมาเลบานอน
สามสองเนี่ยครับ แม่มันพูดแบบนี้ก็อยู่กันยาวสิวะ
เฮ้ย ไอ้น้อง เลขไปไหนจังหวัดเนี่ย

เบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
ฮุนไดปอร์เช่ปาเจโร่วีโก้โตโยต้า
แลนเซอร์ ลัมโบกินี่ ซิตี้ แคมรี่ ทีด้า
อาทิตย์ไททันฟอนเทียนิสสัน
บี เอ็ม ดับเบิลยู มิตซูซูบารุ
เฮ้ยไม่ธรรมดา เราไปรถอะไรบ้างอะ ครับ

โอ้โหมารถเพื่อน

แค่กูตีนี่มือก็แดงยังมารถอีกเหรอ เอางี้ดีกว่าไอ้น้องการเป็นตลกต้องหัวไว อย่างถามปุ๊บ ถามปั๊บ ถาม ครับ ตอบปั๊บ ตอบปุ๊บ
ปั๊บปั๊บ แน่ ตอบรับปุ๊บปุ๊บ

โอ้ย

ไอ้ไว เอางี้ดีกว่าทดสอบเลยการเป็นตลกอยากเป็นตลกน้อง โอ้โหไวว่อง

ยะโสธรเชียบสามพยางค์

เป๊ะเลยสามพยางค์เป๊ะไม่ขาดด้วย

เฮ้ยไอ้นี่มันบ่อยปล่อยพิษไม่ธรรมดานะ

สองพยางค์ เชียงใหม่สองพยางค์ เชียงใหม่

อปัตตะ สองพยางค์อีกแล้ว ไม่คิดจะขับ
ไม่คิดจะขับรถออกมอเตอร์เวย์บางปะอินบ้างเลยเหรอ?
ไม่อยากไปไหนชอบกรุงเทพรถติดดี
อ๋อชอบกรุงเทพอยู่แถวไหนอะ ครับผมปทุมครับ

พยางค์เดียว พยางค์เดียว น่าน แพร่

นนท์ อย่ามั่วนะเนี่ยแก่แล้วเลอะเรือนนนทบุ

ไปซื้อทุเรียนอะมึงซื้อทุเรียนเมืองอะไร มีนนทบุรีไหม เมืองนนท์ เนี่ยกูซื้อมากินกูนอนไม่หลับเลย
ซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ มันเกี่ยวอะไรซื้อทุเรียนมากินแล้วนอนไม่หลับ เฮ้ย ทุเรียน ทุเรียนกวน อ๋อซื้อทุเรียนมากิน

ดูพวกพี่เล่นกันแล้ว ยากน่าดู เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนคร ดาราช่อง ฮะ
นะ นครโอ้โหมึงจะกลับไปอีกแล้วเนี่ย คือดูดูแล้วพวกพี่เล่นกันผมคงจำไม่ได้แล้ว ผมผมยัง จำไม่ได้หรอกไอ้น้องพวกพี่
มันไวนัก ผม พี่มันไวนัก ไม่ครับคือผมยังมองไม่ เห็นทางยังมองไม่เห็นทางที่ ที่

ผมจะเล่นยังมองไม่เห็นทางสว่างเลยอะพี่ ครับ มองไม่เห็นทางสว่าง เอามึง
เอาไปฉายส่องดิ ไม่ใช่พี่คือแบบ มันมันมืดไปหมดเลยอะครับ
ผมอยากจะเล่นตลกแต่มันมองไม่เห็นทาง

ถ้าหาทางออกไม่เจอเองก็ออกทางเข้า

แสงสว่างเพื่อจะนำทาง เออ

เทียนมังกรสีเหลืองครับผม

เอ็งจุดทีละเล่มก็ได้ จุดทีเดียวสองเล่มก็ได้
เพื่อนำทางสว่างให้เองจะได้มีอนาคต
มันช่วยได้เหรอครับ ขอบคุณครับ ไม่แพงด้วยเอา ก็ใช่ดิ ราคาไม่แพงไงน้อง ใช่ไง

นี่คือเทียนหอมกลิ่นมะลิ

ที่นี่พี่มีให้น้องเทียนหอมกลิ่นมะลิราคาไม่แพง
นี่ถูกสุดเทียนน้ำมนต์ ฮะ มนต์เมืองสุรินทร์ อ๋อ ไม่ใช่เทียนน้ำมนต์นี่ถูกสุด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเทียนมังกรของผมว่าผมขายเขาซื้อของผม เฮ้ยอันนี้ถูกสุด ของผมหกอันครับ ของผมถูกกว่าของผม อันนี้อัน
นิดไหนเนี่ยราคาถูกที่สุดครับ ใครรู้บ้างว่าของฝากจากจังหวัดสุ
ราษฎร์ธานีสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ไข่เค็มไชยากล่องใหญ่ สอง แกงไตปลาแห้ง สาม กะละแมถุงละหนึ่งกิโลกรัม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ต่อจากนี้ไปแกงป่วนด้วน ราคา เปลี่ยนเวลาใหม่กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้นความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ ก็เองป้ามึงดิ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม
เอาแล้วคนไอ้คนขับมันหนีได้เหรอ?
มันหนีตามอีกคนนึงไป
เฮ้ยแสดงว่ามีคนนำทางไป

ก็ข่าวเขาบอกไงและคนขับก็หนีตามระเบียบ

ก็เห็นข่าวลงจับได้โดยลำ

เป็นใคร